คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะผู้ชายคนนี้เขากำลังข้ามถนน
ปรากฏว่ารถเก๋งมาเนี่ยนะพุ่งชน
ชนจนลอยกระเด็นมากระแทกกระโปรงรถแล้วลอยไปกระแทกหลังคาร่วงตกลงมากลางถนน
พื่อนรักนะร้องไห้
เปิดผ้าที่คลุมศพไปไปร้องไห้อย่างหนักเลยค่ะ
โห มุดเข้าไปใต้ผ้าคลุมศพพยายามจะปลุกเพื่อน
ตื่นดิเพื่อนตื่นตื่นตื่น
จนสุดท้ายรู้ว่าไม่สามารถที่จะทำให้เพื่อนตื่นมาได้แล้ว

นี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะคือนายบรรลือศักดิ์คำนึงวิทย์ค่ะ
เข้าไปใต้ผ้าคลุมศพของนายบัญชาธีรศักดิ์สกุลชัย

แล้วนายบัญชาโดนรถชนเสียชีวิตตอนที่กำลังข้ามถนนเลยนะคะ
เพื่อนก็ร้องไห้พยายามเรียกให้นายบัญชาฟื้นคืนมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาตรงถนนสิริโสธร

ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เจอร่างของผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงทางเท้า
แล้วเพื่อนเขาช่วยอุ้มขึ้นมาจากกลางถนนเลย
สภาพศพคุณผู้ชมไหล่ซ้ายฉีกขาหักทั้งสองข้าง
ชายโครงขวาเนี่ยโอ้โหเป็นแผลใหญ่มากนะคะ
เพราะว่าโดนรถเก๋งสีดำมาพุ่งชน
ทีนี้เพื่อนของคนตายเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่านายบัญชาทำงานอยู่ที่สถานีขนส่งใหม่
แล้วพอหลังเลิกงานปกติเขาก็จะข้ามถนนนะคะไปซื้อของที่ร้านชำ
เสร็จแล้วก็จะข้ามกลับมาเอามานั่งกินมานั่งสังสรรค์กับเพื่อน
ทีนี้วันนั้นกำลังข้ามถนนกลับมา
จังหวะรถเก๋งพุ่งมาพอดีค่ะ
ชนแล้วทำให้เพื่อนเสียชีวิตทันทีนะคะ
ส่วนคนขับรถเก๋งไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
ยังตกใจอยู่เลยคุณเห็นสภาพด้านหน้ารถเก่งไหมเนี่ย
ยับแบบนี้ค่ะคนขับเป็นผู้หญิงบอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้านในเลนซ้ายสุด
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยตัวของนายบัญชาเขาเดินข้ามมาเหมือนกับระยะกระชั้นชิดนะคะ
ก็หักหลบแล้วนะแต่หักหลบไม่ทันก็เลยพุ่งชน
แล้วร่างของนายบัญชากระเด็นไปกระแทกกับกระจกหน้ารถ
กระแทกกับหลังคารถแล้วก็ตกกลางถนน
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมกระจกหน้ารถนี่คือแตกร้าวไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพผู้ตายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แล้วก็มอบร่างให้ญาติกลับไปนำไปประกอบพิธีตามศาสนา

เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ